พรุ่งนี้จะเปิดประเทศแล้วนะคะแต่ว่าหลายพื้นที่ยังคงเป็นห่วงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาเรื่องของคลัสเตอร์
ยังคงมีหลายพื้นที่นะคะเอาตรวจสอบที่พื้นที่แรกเพชรบูรณ์ค่ะ
ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะเป็นภาพเตียงผู้ป่วยโควิด๑๙
ที่ต้องนอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาลน่ะนะคะ คนที่ร้องเรียนในเพจเขาบอกว่า
พาแม่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ใกล้หายดีแล้วเกือบเกือบได้กลับบ้านแล้ว
จู่คืนหนึ่งค่ะโรงพยาบาลรับผู้ป่วยใหม่เข้ามากลางดึก
มีอาการไอท้องเสียหายใจเองลำบากต้องใส่ท่อออกซิเจน
ตอนแรกไม่คิดอะไรเพราะคิดในใจคิดว่า
ผ่านการตรวจโควิดสิบเก้ามาแล้วแหละคุณหมอถึงให้มานอนรวมกับคนอื่นแบบนี้
ไปสองสามชั่วโมงค่ะมีการย้ายผู้ป่วยคนนี้ออกไปที่ห้องแยก
และเจ้าหน้าที่มาแจ้งกับญาติผู้ป่วยทุกคนในห้องที่นอนรวมกันว่า
ภรรยาของผู้ป่วยผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ที่นอนไอแคกอยู่น่ะติดโควิด
ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ รอผลตรวจโควิดของผู้ป่วยที่มานอนตรงนี้ก่อน
กลายเป็นผู้เสี่ยงทันทีประเด็นก็คือลุงไม่ได้ใส่แมส
เพราะว่าต้องใส่ท่อออกซิเจน มีอาการไอตลอดเวลาด้วยนะคะในขณะอยู่ในห้องรวม
สุดท้ายค่ะผลตรวจของคุณลุงติดโควิด และคุณลุงก็เสียชีวิตด้วย
ทุกคนในห้องกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงทันทีค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นไม่มีการขอโทษใดจากความผิดพลาดนะคะ
ได้แต่บอกให้ทุกคนรออย่างเดียวล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
สั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดเร่งตรวจสอบกรณีนี้เป็นการเร่งด่วนค่ะ
ส่วนที่นครราชศรีมาค่ะเขาบอกที่นี่ก็วุ่นเหมือนกัน
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนโรงพักวังน้ำเขียว
จับกลุ่มแรงงานต่างด้าวเป็นหญิงชาวกัมพูชาข้อหาหลบหนีเข้าเมืองค่ะ
ควบคุมตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าโอ้โหคำว่าวุ่น
ถ้าวุ่นก็แสดงว่าต้องติดใช่ค่ะเธอติดโควิด สิบเก้า
หลังจากนั้นต้องรีบนำตำรวจชุดจับกลุ่มสามนายไปตรวจหาเชื้อ
โล่งใจค่ะตำรวจสามนายผมผลเป็นลบ
โรงพยาบาลสั่งกักตัว สิบสี่ วันและ หนึ่ง สัปดาห์ผ่านไปให้มาตรวจซ้ำอีกครั้ง
สพวังน้ำเขียวประสานให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจเชิงรุก
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดไทยสามัคคีมาพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อ
ภายในสพวังน้ำเขียวทันทีค่ะ
พื้นที่ต่อไปที่เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของชาวต่างชาติ เชียงใหม่ ใช่ ด้วย ยิ่งหน้าหนาวนะ
ตอนนี้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ค่ะคลัสเตอร์งานแต่งงาน
เกิดจากการดื่มเหล้าแก้วเดียวกันนะคะในงานนะคะ
โดยเป็นงานแต่งงานที่บ้านโป่งสแยนอำเภอแม่แจ่ม
และบ้านขุนแม่รวมอำเภอกาลยานิวัฒนาเป็นพื้นที่ติดกันนะคะ
เข้าร่วมงานแต่งงานของชนเผ่าปากากยอมีการดื่มสุราแก้วเดียวกันนะคะ
และพบว่ามีคนจากอำเภอลีจังหวัดลำพูนมาร่วมงานด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ
บอกไปแบบนี้แล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องติดตามทุกวัน
คือสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้
ผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมค่ะ แปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ราย
ติดเชื้อในประเทศ แปดพันห้าร้อยสิบหก ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สามร้อยสามสิบ ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสาม รายค่ะ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อตั้งแต่มีการระบาดมา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบสี่ ราย
ผู้เสียชีวิตสี่สิบเจ็ดศพเฉพาะวันนี้นะคะ
ส่วนเสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้า ศพ
หายป่วยกลับบ้านได้แล้วเพิ่มขึ้นวันนี้ แปดพันสองร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ